แต่งกันมาหลายปีจนเลิกกันไปแล้วเนี่ย
แต่ว่าล่าสุดเขากลับมาคืนดีกันแล้ว

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ
เป็นปีที่ตลกอาวุโสอย่างเทพโพงามค่ะ

ทำอะไรก็เจ๊งไม่เป็นท่าเลยทีเดียว
ขนาดไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับเขาก็เจ๊งอีก

ที่มีอันต้องตัดสินใจแยกทางกันไปนะครับ
กับคุณจุ๋มพัสราวัลคู่ทุกคู่ยาก

ความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของป่าเทพเนี่ย

ใครจะไปคิดคุณทำธุรกิจมาล้านแปดเจ๊งทุกอย่าง

เขาบอกขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ

กลับมาคืนดีกันแล้วกับอดีตภรรยา

โดยทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ก็ได้รับการยืนยัน

กลับมาอยู่ด้วยกันประมาณสองเดือนแล้ว
ก็ตั้งแต่ประมาณช่วง

ไปได้สวยเลยแล้วก็กำลังจะขยายกิจการ

หลังจากกลับมาอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าก็มีทะเลาะกันบ้าง

แต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรตอนนี้ก็รักกันดีค่ะ